ถ้าเราย้อนไปดูการโหวตนายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้เนี่ย
ที่น่าสนใจก็คือในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์นะคะ
เสียงแล้วก็มติของพักที่ออกมา
บอกว่าจะงดออกเสียง
แต่ว่าพอถึงเวลาโหวตจริงก็ปรากฏว่ามีผู้ไม่มาประชุมหนึ่งนะคะ

ก็คืออดีตหัวหน้าพักคุณชวนหลีกภัยกับคุณบัญญัติบรรทัศน์
ซึ่งสองท่านนี้เขาแจ้งกับที่ประชุมพัก

แต่งดออกเสียงตามมติพักเนี่ย
ที่โหวตตามมติพักเนี่ยมีหกเสียง
คุณจุลินลักษณะวิสิทธิ์คุณร่มธรรมขำนุรักษ์
สพัทธลุงคุณสรรเพชรบุญญามณี
ส่วนที่เหลือ สิบหก คนปรากฏว่าโหวตเห็นชอบ
ให้นายเศรษฐานั่งตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ถ้าดูรายชื่อก็อย่างเช่นพลตำรวจตรีสุรินปาลาเร่สสสงขลา
นายเดชอิตขาวทองสสสงขลานายชัยชนะเดชเดโช
สสนครศรีธรรมราช นายจักรพันธ์ปิยพรไพบูลย์สสประจวบคีรีขันธ์
หลานของคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนนะคะ
วันนี้เนี่ยนะคะผู้สื่อข่าวก็เลยได้คุยกับพันตำรวจตรีสุรินทร์ปาลาเร่สสสงขลา
ซึ่งก็เป็นคนหนึ่งที่โหวตเห็นชอบให้คุณเศรษฐา
เป็นนายกบอกสั้นว่าก็เพื่อให้บ้านเมืองเดินไปได้
ขณะที่คุณชัยชนะเดชเดโชนะคะ
ซึ่งเป็นรักษาการรองหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย

ไม่ใช่เรื่องกลัวตกขบวนร่วมรัฐบาลแต่ฟังการอภิปรายแล้ว
ไม่มีน้ำหนักที่จะเป็นปัญหากับการเป็นนายกรัฐมนตรีของนายเศรษฐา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
ที่เรา ปฏิบัติผิดต่อมติพรรคเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นนะครับเราก็น้อมรับในคำตัดสินในการตรวจสอบนะครับว่าถ้าตั้งคณะกรรมการตรวจสอบมาสอบสวนมา
ก็โอเคเราเรายอมรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในในอนาคต
เพราะเราถือว่าสิ่งที่เราทำมันมีสองทางให้เลือกครับ
การทำงานเนี่ยในการโหวตผมบอกแล้ว
เราพร้อมทำงานทั้งสองฝ่ายนะครับทั้งรัฐบาลหรือฝ่ายค้าน
ผมยืนยันว่าวันนี้การโหวตเนี่ยไม่ใช่คือการร่วมรัฐบาลนะครับ
การโหวตวันนี้เราก็พร้อมทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้านเหมือนกันนะครับ
ขณะที่นายสาธิตปิตุเตชะ
รักษาการรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนะคะ
บอกโอ้เรื่องนี้สร้างความเสื่อมเสียให้พักมาก
ใครเป็นแกนนำในการโหวตสวนมติพักมีข้อมูลอยู่แล้ว
แต่ว่าจะถึงขั้นขับออกจากพักหรือเปล่า
อันนี้เดี๋ยวว่ากันไปตามความหนักเบาของความผิดนะคะ
แต่ว่าโดยส่วนตัวของคุณสาธิตบอกเป็นความผิดหนัก
ขึ้นอยู่กับมติกรรมการบริหารพัก
ร่วมกับที่ประชุมสอสอนะคะ
ขณะที่รักษาการหัวหน้าพักคุณจุลินลักษณะวิสิทธิ์บอกว่า
ได้สั่งให้สสสิบหกคนชี้แจงในที่ประชุมพักครั้งหน้าแล้ว
และถ้าหากมีสมาชิก ยี่สิบ คนเข้าชื่อ
เพื่อเสนอให้ตั้งคณะกรรมการสอบสวน
ก็จะดำเนินการตามข้อบังคับพัก
ย้ำว่าพักประชาธิปัตย์มีศักดิ์ศรีไม่ใช่พรรคอะไร
ส่วนกรณีที่ในชวนหลีกภัยโหวตไม่เห็นชอบ
ซึ่งก็ขัดกับมติที่ให้งดออกเสียงนั้น
ในชวนได้แจ้งต่อที่ประชุมพักแล้ว
และที่ประชุมก็ไม่ได้ขัดข้องอะไรค่ะ
เราเคยเป็นทั้งรัฐบาลเคยเป็นทั้งฝ่ายค้าน
จะเป็นอะไรก็ก็เป็นไม่มีปัญหา
แต่เราไม่เคยไปเป็นพรรคอะไรนะครับ
แล้วก็ผมคิดว่าเราต้องชัดเจนในเรื่องนี้นะครับ